มีหนุ่มบุรีรำคนหนึ่งเมื่อสามเดือนก่อน

แต่ว่าไปมีลายนิ้วมือของสองสามีภรรยาชามร้อยเอ็ดที่ไปขึ้นเงินเอาไว้ก็ไม่ได้เงินไป
อันนี้ก็เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อสามเดือนก่อน
ถ้าคุณผู้ชมจำได้นะครับพันธุ์ตำรวจเอกสมภพสังกรทอง
ผู้กำกับการสถานีตำรวจภูทรนางรองที่จังหวัดบุรีรำ
ที่ได้รับมาจากสำนักงานตำรวจแห่งชาติพร้อมสำนวนคดีที่เกี่ยวข้อง

จากกรณีที่นะคะที่นายพันศักดิ์เสือชุมแสงหรือว่าปื๊ดอายุ สามสิบเอ็ด ปี
เป็นชาวอำเภอนางรองไปแจ้งความไว้เมื่อวันที่ ยี่สิบ สิงหาคมที่ผ่านมาค่ะ
ว่าลอตเตอรี่ที่ถูกรางวัลที่หนึ่งงวดประจำวันที่ สิบหก สิงหาคม
หมายเลข เจ็ด หนึ่ง ห้า สี่ สาม หนึ่ง จำนวนสองใบเป็นเงิน สิบสอง ล้านบาทหายไป
กระทั่งต่อมาทราบว่ามีคนนำลอตเตอรี่เลขดังกล่าวไปขึ้นเงิน
คือนายวิทยาธนทรัพย์สินและนางขวัญสิริธนทรัพย์สิน
เป็นสามีภรรยาชาวอำเภอสุวรรณภูมิจังหวัดร้อยเอ็ด
ซึ่งทั้งสองคนก็เข้าให้ปากคำกับพนักงานสอบสวนว่า
ถูกรางวัลที่หนึ่งจำนวนสามใบไม่ใช่สองใบได้เงินรางวัลสิบแปดล้านบาท

ถูกต้องเรื่องนี้มีการนำรูปถ่ายของลอตเตอรี่ชุดที่ถูกรางวัล
มาเป็นหลักฐานมาแสดงความบริสุทธิ์กับตำรวจด้วย
ทีนี้อย่างที่คุณทัศนัยบอกไปผลปรากฏออกมาว่า
ไม่พบลายนิ้วมือแฝงของนายพันศักดิ์หนุ่มบุรีรำ
ที่ไปแจ้งความว่าเขาทำลอตเตอรี่หายไป
แต่กลับมีลายนิ้วมือของนายวิทยาแล้วก็นางขวัญสิริ
สองสามีภรรยาชาวร้อยเอ็ดที่เป็นคนนำสลากไปขึ้นเงินค่ะ
ก็ถือว่าปิดคดีนะครับว่ารู้แล้วว่าเป็นของใคร
คดีนี้นะฮะนี่อันนี้คือคนนี้คือคนที่ไปแจ้งความไว้เป็นนุ่มบุรีรำ
ที่บอกว่าทำสลากหายไปสิบสองล้านนี่แหละนะฮะ
ก็เนี่ยนั่งหน้าเศร้าเลยเพราะว่าสุดท้ายมันไม่ใช่

ยืดเยอะมายาวนานคุณผู้ชมก็มากกว่าสามเดือนแล้วตั้งแต่เกิดเหตุนะครับ
แล้วก็ตอนนั้นอยู่ในความสนใจของพี่น้องประชาชนเป็นอย่างมาก
เพราะว่าอยากรู้ความจริงว่าใครกันแน่ที่เป็นเจ้าของลอตเตอรี่ตัวจริง
ส่วนจะมีการแจ้งความดำเนินคดีกับบุคคลใดบ้าง
หรือว่ามีการทำเป็นขบวนการหรือไม่อย่างไรเนี่ย
ต้องดูหลักฐานแล้วก็รอผลการสอบประคำทั้งสองฝ่าย